เก้านาฬิกายี่สิบแปด นาทีนะครับคุณผู้ชมยังอยู่กับเรา สาม คนสดๆ ตรงนี้ตลอดข่าวเช้านี้นะครับ
ช่วงแรกนี้เราไปติดตามสถานที่ที่จะใช้ในการวางดอกไม้จันทร์
ในการพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าในส่วนของภาคประชาชนกันก่อนนะคะ
จังหวัดแรกสุรินทร์มีทั้งหมด สิบเจ็ด จุด หนองคาย เก้า จุด และหนองบัวลำพูอีก หก จุด ติดตามรายละเอียดค่ะ
วัดโพธาราม วัดศรีวิหารเจริญ วัดใต้บูรพาราม
ที่ว่าการอำเภอท่าตูม ที่ว่าการอำเภอจอมพระ
ที่ว่าการอำเภอกาบเชิง วัดศรีสุวรรณราช
ที่ว่าการอำเภอบัวเชษ วัดอีสาน ที่ว่าการอำเภอสนม
ที่ว่าการอำเภอศรีนรงค์ วัดหิมวันบรรพตและวัดฉันเพล
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดน้องคายจำนวน เก้า จุด ได้แก่
วัดโพชัย พระอารามหลวง อำเภอเมือง
วัดอรัญญวาศีอำเภอท่าบ่อ ที่ว่าการอำเภอศรีเชียงใหม่
วัดพิรมยาราม อำเภอโพนพิสัย ที่ว่าการอำเภอสังคม
วัดเกษตรโกสัย อำเภอสะไคล ที่ว่าการอำเภอโพตาก
วัดจันทรังศรีวนาราม อำเภอเฝ้าไร่
และวัดหนองคอนอำเภอรัตนวาปี
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดหนองบัวลำพูจำนวน หก จุด ได้แก่
สนามสมเด็จพระนเรสวนมหาราช อำเภอเมือง
วัดมัชฉิมเขตมงคล อำเภอนาวัง

วัดสว่างอารมณ์อำเภอศรีบุญเรือง
วัดสุวรรณารามอำเภอสุวรรณคูหา
และวัดศรีบุญเรืองบุตตารามอำเภอโนนสัง
โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา